ในช่วงเวลานี้นะคะจะได้ยินเพลงใหม่ๆซึ่งบรรดานักแต่งเพลงได้ทยอยแต่งเพลงใหม่ๆ
เหล่านี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อแสดงความอาลัย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เช่นเดียวกับเฉลิมพลมาลคำอดีตหมอลำชื่อดังซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ใหญ่บ้านในอำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีได้แต่งกลอนล่องสะอื้นแผ่นดินร้องไห้
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ท้องฟ้าเป็นสีท้องมองมนต์
นายเฉลิมพลมาลคำอายุห้าสิบสี่ปีผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าลาด
ตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
อดีตหมอลำชื่อดังลำล่องสะอื้นแผ่นดินร้องไห้
อาลัยพ่อหลวงเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เฉลิมพลมาลคำบอกว่าทันทีที่ทราบประกาศ
เสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากสำนักพระราชวังรู้สึกตกใจ
มือเท้าชาทั้งวัน เมื่อตั้งสติได้
หยิบปากกาขึ้นมาเขียนบรรยายความรู้สึกที่กลั่นออกมาจากหัวใจเป็นตัวอักษร
เพื่อแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง
เนื่องจากตั้งแต่เกิดมาก็เห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงงานหนักเพื่อราษฎรของพระองค์มาตลอด เจ็ดสิบ ปีอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
สำหรับลำล่องที่แต่งขึ้นครั้งนี้ใช้เวลาการเขียนหนึ่งวัน
เรียบเรียงเนื้อหาอีกหนึ่งวัน
จากนั้นเริ่มบันทึกเสียงโดยใช้แคนเป็นดนตรีทำนองหมอลำแบบอีสาน
กว่าจะได้ลำล่องสะอื้นแผ่นดินร้องไห้
ทั้งหมอลำหมอแคนและเจ้าหน้าที่บันทึกเสียงต่างกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
เฉลิมพลมาลคำบอกว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะนานเท่าใด
ยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และส่งเสริมให้ลูกบ้านทำความดี
เพื่อแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดไป